อ้าว เรื่องนี้ก็น่าสงสารมาก
เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งต้องเสียชีวิต
เพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคู่กรณีของคนก่อเหตุ

อุบลรัชธานีเนี่ยเมื่อคืนนี้เขามีการจัดงานฉลองบวชกัน
แล้วเจ้าภาพจัดงานเนี่ยงานบวชเนี่ยเขามีหมอลำซิ่งมา
ขาใหญ่ประจำหมู่บ้านมาที่งานแล้วทะเลาะกับกลุ่มเจ้าภาพ
ชกต่อยกันหน้าเวทีก็ถูกแยกย้ายกันไป
แต่คู่กรณีของขาใหญ่คนนี้นะ
คือทางขาใหญ่ตอนออกจากงานไปเนี่ยไปเจอระหว่างทาง
คิดว่านุ่มสิบหกคนนี้คือคู่กรณี

รุมทำร้ายแล้วเอาขวดปากฉลามแทงเขาจนตายนะฮะ
โอ้
ทั้งที่น้องไม่ใช่คู่กรณีนะครับ
นี่รอยเลือดนะฮะท่านผู้ชมครับ
บันไดบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตะมนต์ศรีศุกร์
อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เศษขวดแก้วเหล้า เศษขวดแก้วของเหล้ายี่ห้อหนึ่งนะฮะ

แล้วก็น้องที่เสียชีวิตชื่อโบ๊ทนะอายุสิบหกปี
ถูกขวดเหล้าที่คนก่อเหตุเนี่ยทุบเป็นขวดปากฉลามอะ
แทงเข้าข้อพับของขาซ้าย
ซึ่งมันคือเส้นเลือดใหญ่นะครับ
แม่เขาก็พยายามช่วยเหลือพาลูกชายส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าบาดแผลเนี่ยโดนเข้าเส้นเลือดใหญ่เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
โบ๊ทเนี่ย เขาเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ไปดูหมอลำซิ่งของงานบวชนะฮะ
ที่เขาจ้างหมอลำซิ่งมาแสดง
จากนั้นมีวัยรุ่นขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน
ที่เขามีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับกลุ่มเจ้าภาพ
ทะเลาะกับกลุ่มเจ้าภาพของบ้านจัดงาน

ชกต่อยกันนะทางเจ้าพงเจ้าภาพ
ทางคนดูแลพื้นที่เขาก็แจ้งตำรวจ
สั่งให้ยุติการแสดงหมอลำซิ่งเลย กลุ่มที่ทะเลาะวิวาทกันก็แยก
ย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับกลุ่มของ
นันขาใหญ่ของหมู่บ้านเนี่ย ไปเจอโบ๊ทหนุ่มวัยสิบหกปีที่เป็นวัย
รุ่นต่างถิ่นที่มาดูหมอลำซิ่งกลางทางคิดว่าโบ๊ทคือคู่กรณี
เข้าไปรุมชกต่อยเอาขวดเหล้าที่ทุบเป็นปากฉลามเนี่ยแทงเข้าข้อ
พับขาของโบ๊ท ตอนนั้นโบ๊ทก็วิ่งไปที่ท่านผู้ชมเห็นที่บันไดบ้านเนี่ย
เป็นบ้านของชาวบ้านในระแวกนั้นนะฮะเพื่อไปขอความช่วยเหลือ
แล้วเพื่อนของโบ๊ทก็โทรแจ้งแม่ของโบ๊ทให้ทราบ
แม่ของโบ๊ทก็ขับรถกระบะมารับลูกชายส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายโบ๊ทเสียชีวิตเพราะเสียเลือดมากฮะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับ ฟังคุณแม่ของโบ๊ทหน่อยนะฮะ
เพิ่นซอย ให้เพิ่นซอยน้องบ่อยากให้น้องตายฟรีค่ะ เอาคนผิดมาลงโทษให้แน่ก็อยากให้
เพิ่นซอยให้ได้นี่ล่ะค่ะกะลิโตนน้องอยู่น้องก็บ่ค่อยไปเบิ่งหมอลำไสนี่น้องอั่นถูกตีน้องก็บ่ได้กินเหล้าบ่กินหยังน้องก็บ่ได้กินเหล้าบ่มี
เรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำสิบกว่าปากนะครับ
แบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะ ขายใหญ่ประจำหมู่บ้านทั้งนั้น
มีเยาวชนรุ่นน้องเจ้าภาพจัดงาน
ด้วยเยาวชนบ้านหนองใหญ่กับเยาวชนบ้านศรีศุกร์ ธีรวัตรเจ้าภาพแล้วก็รุ่นพี่ของเยาวชนห้าคน
ที่มาให้ปากคำนะครับบอกว่าพวกเขาขอยืนยันความบริสุทธิ์
ว่าไม่ได้ก่อเหตุอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ช่วงที่มีหมอลำซิ่งในงานบวชเนี่ยยอมรับว่ามีปากเสียงกับวัยรุ่นบ้านหนองใหญ่
ซึ่งมาทะเลาะวิวาดกันหน้าเวที ตอนนั้นก็ยังกลัวว่าจะงานพัง
ก็เลยไล่ให้ออกจากงานไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางกลุ่มของโบ๊ทเลย
ไม่เคยเห็นหน้าโบ๊ทมาก่อนด้วยซ้ำเพราะเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
หลังจากหมอลำต้องเลิกแสดงพอเที่ยงคืนปุ๊บทุกคนก็พากันกลับบ้านหมด
ไม่มีปัญหาอะไรกันต่อวัยรุ่นจากหมู่บ้านอื่นก็แยกย้ายกลับบ้าน
นี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาไปมีเรื่องกันตอนไหน
รู้อีกทีก็คือตอนเช้าที่ตำรวจมาตาม
ล่าสุดนะครับตำรวจก็นำตัวในนันนะขาใหญ่ประจำหมู่บ้านนะฮะ
ที่ว่าไปแทงเขาตายเนี่ยเอามาสอบปากคำตลอดทั้งวัน
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือ รุมทำร้ายโบ๊ท จนเสียชีวิต
แต่เขาอ้างว่าตัวเขาเนี่ยแค่แบบต่อยตี แต่คนแทงอะคือเพื่อนในกลุ่มเขา
พี่สาวของนันนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องชายไปดูหมอลำ
หมอลำซิ่งเลิกตอนนั้นก็บอกให้น้องเนี่ยกลับบ้านนะ
ซึ่งตอนนั้นพี่บอกพี่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งโทรบอกแต่ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยกลับบ้านหรือเปล่า
ยอมรับว่ามีเวลามีเรื่องชกต่อยอะไรน้องชายเนี่ยมักจะไปช่วยเพื่อนนะ
แต่ก็เชื่อว่าน้องชายไม่ใช่คนลงมือแทงอย่างแน่นอน
หนูก็คิดว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่กล้าทำขนาดนั้นหรอก

เพื่อนก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าถ้าคนตามหมู่บ้านนอกพี่ใครจะไปกล้าฆ่ากันเนอะ
ยังว่าหนูก็ยังว่าทำไมกล้าฆ่ากันตายขนาดนั้น
ก็อาจจะเป็นกลุ่มของเขาก็ได้หนูก็ไม่รู้ ว่ามีใครบ้าง
เพราะว่าเพื่อนน้องเนาะพวกหนูก็ไม่ได้อยู่ที่ด้วยกัน

ล่าสุดนะครับตำรวจ ไปตามตัวเพื่อนในนั้นมาอีกเจ็ดคนนะฮะ
มาสอบปากคำเพราะว่านันเขาบอกผมอยู่ในกลุ่มต่อยตีโบ๊ท
แต่ผมไม่ได้แทงเพื่อนผมแทง
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสักคนที่แทง ใช่ไหม ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกไม่เป็นไรก็แจ้งข้อหานั่นแหละ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นก็โดนด้วยกันทั้งหมด
โอ้โหดูสิ ขาใหญ่แล้วยังไงอะ
ไปไล่ต่อยไล่ตีไปไล่แทงเขาได้อย่างนี้เหรอ?
คืออยากบอกแบบนี้นะคะว่าเข้าใจผิดผิดตัว
นึกว่าใช่มันไม่ใช่เหตุผลนะคะ